พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยคือส่งกำลังใจไปเยอะเลยนะคะ
พี่น้องชาวภาคเหนือชาวภาคอีสานเพราะว่าอากาศที่หนาวเหน็บเย็นลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คือสำหรับเราจากกรุงเทพไปเป็นเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยว
แต่คนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกว่าเขาประสบปัญหาภัยหนาวนะคะ
แม้ว่าคนเนี่ยก็ยังหนาวเลยคุณช้างก็หนาวเหมือนกันนะคะ
พาไปที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ช้างอะคุณพังช้างแม่อ้วนอะดูสิมันหนาวมันก็หนาวอะ
แล้วมันก็ล้มป่วยแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วน้ำตามันไหลพรากตลอดเวลาเลย
อายุมันก็เยอะนะ อืมเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
สัตวแพทย์รณชิตรุ่งศรีสัตวแพทย์ประจำปางช้างแม่สาที่เชียงใหม่นะคะ
พร้อมทีมงานช้างควานช้างเข้าช่วยเหลือพังแม่อ้วน
นอนหายใจรวยรินน้ำตาไหลพรากนะคะแล้วก็มีการวัดไข้
ตรวจสภาพอาการที่ล้มป่วยนำเนื้อเยื่อไปตรวจ
เนื่องจากว่ามีอากาศอาการไข้แทรกซ้อนเพื่อเร่งรักษา
พังแม่อ้วนเนี่ยตอนนี้อ่อนแรงเต็มทีนะคะได้รีบให้น้ำเกลือแล้วก็เสริมวิตามิน
พร้อมทำให้ร่างกายพังแม่อ้วนอบอุ่นมากที่สุด
ตอนนี้อากาศมันลดลงฮวบเลยนะคะสำหรับเชียงใหม่ ครับ
มีการเนี่ยคุณดูนะเอาผ้าห่มผืนใหญ่ถึงสองผืนนะคะ
ห่มให้พังแม่อ้วนกางเต็นต์ป้องกันลมหนาว
ป้องกันน้ำค้างก่อกองไฟให้พังแม่อ้วน
มีการจัดเวรยามทีมสัตวแพทย์ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ทุกคนเร่งดูแลพังแม่อ้วนอย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันค่ะ
หมดน้ำเกลือแล้วก็วิตามินไปถึงสี่สิบลิตร สี่สิบลิตรนะคะ โอ้โห
จนกระทั่งเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป๊ะเลยค่ะ
แม่อ้วนอยู่ก็ลุกขึ้นพลวดขึ้นมาเองเลย
ท่ามกลางความดีใจของทุกคนคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้ว
ขายแล้วแต่เพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ

แล้วก็เกือบที่จะทับทีมงานด้วยนะคะ
ทีมงานต้องกระโดดหนีกันโกลาหลค่ะ

ใช่หนึ่งนาทีเท่านั้นทำแม่อ้วนยืนนะ

หลังจากนั้นพังแม่อ้วนค่ะนอนน้ำตาไหลตลอดเวลาเลยนะคะ

มันก็มีจิตใจนะแม้ว่าจะเป็นสัตว์นะ
ผู้บริหารปางช้างแม่สาคุณอัญชลีกันมาพิจิตรค่ะบอกว่า
แม่อ้วนเป็นช้างที่อยู่ในปางช้างแม่สามายาวนานกว่าสามสิบปี
พอถึงวัยชราก็ได้มีการนำพังช้างแม่อ้วนเนี่ยนะคะ
ก็ดูแลกันตามแบบธรรมชาติ
คือธรรมชาติที่สุดในบ้านปลายชีวิตนะคะ
งดการแสดงงดการขี่ช้าง
แล้วคนที่ทราบข่าวการล้มป่วยของพังแม่อ้วยเนี่ยนะ
ต่างเดินทางมาที่ปางช้างแม่สามาส่งกำลังใจ
ขอให้พังแม่อ้วนหายไวโดยเฉพาะคนที่รักช้าง

แล้วมีการนำเรื่องราวลงในเพจเซฟพังแม่อ้วน
ให้คนที่รักช้างแล้วก็ให้คนที่เป็นห่วงพังแม่อ้วนเนี่ยนะคะ

ทางปางช้างแม่สาเองก็พยายามทุกวิถีทางแหละค่ะ
ที่จะดูแลช้างทุกเชือกที่ล้มป่วยแล้วก็ชะลาแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอากาศหนาวแบบนี้แน่นอนเรื่องของการท่องเที่ยวก็คึกคัก
แต่ว่าไม่รู้ช่วงนี้คุณผู้ชมจะคึกคักหรือเปล่ามันมี